คุณผู้ชมเรื่องนี้ต้องพากันไปค่ะ

เพราะว่าจะพาไปหาของกินอร่อยสุดเด็ดของอำเภอบางกระทุ่ม
ว้าวจริงน่ารับประทานมากเลยค่ะ
ที่เห็นอยู่คือเมนูโรตีกล้วยตากนะคุณผู้ชม

กินโรตี แบบแยกกันแต่ คราวนี้มันมารวมกันเป็นเมนูใหม่นะคะ ใช่ค่ะ ใช่
ชื่อว่าโรตีกล้วยตากเป็นไอเดียของคุณนัทยาโชคธนาธนสาร
เจ้าของร้านโรตีรักนะโอ้โหชื่อเก๋มากเลยนะคะ
ซึ่งร้านนี้เขาก็ดัดแปลงรถเข็นเป็นรถฟู้ดทรัคแบบขายเก๋ไก่ไม่ซ้ำใครนะคะ
ตั้งอยู่ที่บริเวณหน้าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาบางกระทุ่ม
อำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิศนุโลกนี่แหละ พี่เขาบอกว่าขายโรตีมานานกว่าสิบปีแล้วนะ
แต่เมื่อสามปีก่อนเนี่ยอยากจะประยุกต์เอาเมนูบ้านเกิดมาผสมผสานกับกล้วยตาก
ให้ออกมาเป็นรูปแบบโรตี ซึ่งเนื้อของกล้วยตากเนี่ยมันจะมีความหนึบความหวานใช่ไหมคุณ
ใช่ พอมันมาเป็นส่วนหนึ่งของแป้งโรตีสูตรเด็ดของทางร้านเนี่ย
โอ้โหมันเข้ากันมากอะ เออมันจะกรอบนะฉ่ำนะ
ใช่ทั้งหวานทั้งกรอบเลยนะคะได้ลิ้มรสความอร่อยแบบเข้ากันเข้ากันนะคะ
แล้วก็ยังได้ความหอมจากเนยความหวานจากนมข้นไปอีกโอ้โหคุณดูสิ
คนที่ชอบเมนูนี้ต้องหลงรักแน่นอนนะคะเรียกว่าทุกอย่างเนี่ยคือมันลงตัว
พอเริ่มขายนะคะชาวบ้านได้ชิมก็บอกกันเป็นต่อปากต่อปากกันไปทั่วทุกพื้นที่
แต่ละวันก็เลยมีลูกค้ามาอุดหนุนไม่ต่ำกว่าวันละหลายสิบชุด
ส่วนราคาเหรอคะคุณสามสิบห้าบาทต่อชุดเท่านั้น
แล้วชุดหนึ่งมีถึงสิบเจ็ดถึงสิบแปดชิ้นอะ
อิ่มกันทั้งหมู่บ้านก็ว่าอย่างนั้นเถอะ อืม
ใครอยากจะไปลองลิ้มชิมรสเมนูโรตีกล้วยตากนะคะไปได้เลยที่ร้านโรตีรักนะค่ะ
ตั้งอยู่หน้าทกศสาขาบางกระทุ่มเปิดขายวันจันทร์ถึงวันศุกร์
แปดโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงเราให้เบอร์โทรศัพท์ไว้ด้วยแล้วกันนะ
ศูนย์ หก หก หนึ่ง หก สาม หก เก้า สอง หก อ่านี่แหละคุณผู้ชมเป็นเมนูที่ใส่ไอเดียนะคะ
ทั้งเรื่องของเมนูที่ทำกันอย่างคุ้นชินนะคะเมนูที่เกี่ยวข้องกับเมนูพื้นบ้าน
ผสมผสานกันออกมาเป็นเมนูแบบนี้น่ารับประทานที่สุดเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะหาของ